เรื่องนี้ต้องมีคนเสียสละชมพู่คุณผู้ชมครับ
ลองดูกันหน่อยฮะทีมงานเอาภาพมาได้เลย
ต้นไม้ใหญ่ตั้งตระงานอยู่กลางถนน

ต้นไม้จะเสียสละยอมให้ตัดให้โค้นได้ไหม

หลายคนบอกไม่กล้าหรอกดูสิ

แล้วก็มีผ้าเอามาถวายชุดไทยเอามาถวาย

ถ้าต้นไม้ไม่เสียสละใครเสียสละดีล่ะ

ขยายถนนถ้าขยายถนนก็ต้องไปกินบ้านของชาวบ้านเขาหรือเปล่า
ชาวบ้านต้องเสียสละที่ดินให้หรือไม่
ต้นมหาดขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีครับ
ตั้งตระหง่านอยู่ในพื้นที่ซอยยางงามหมู่ที่ห้าตะบนสัตหีบ

ต้นไม้นี้อยู่บริเวณท้ายซอยถนนลาดยางมาตอยนะถนนเส้นนี้นะครับ
และถนนเนี่ยแหวก อ้อมต้นไม้เอาไว้แบบนี้นะฮะ
รถยนต์จะวิ่งผ่านได้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแคบรถยนต์วิ่งไม่ได้

ใช่ครับอีกฝั่งหนึ่งมีแค่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานเท่านั้นที่ผ่านได้นะครับ
บริเวณคนต้นมหาดครับผ้าสามสีเจ็ดสีผูกเต็มไปหมดเลย
มีสารไม้เก่าชำรุดตั้งอยู่ด้วยมีชุดไทยเป็นสิบสิบชุดนะฮะ
คนก็เลยรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
เจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้กับต้นไม้ครับคุณป้าสุพรบอกว่ามาปลูกบ้านอยู่แถวนี้
ประมาณสักสี่สิบปีแล้วเดิมทีเนี่ยแถวหมู่บ้านตรงนี้เป็นป่าหมดเลย
ไม่ค่อยมีบ้านคนหรอกต้นมหาดเขามาตั้งอยู่ก่อนแล้ว
ก่อนที่บ้านคนจะมาเกิดขึ้นซะด้วยซ้ำอายุน่าจะเป็นร้อยปีนะหนูนะ
เมื่อก่อนเป็นต้นไม้ต้นเล็กนั่นแหละไม่ได้มีใครมากราบไหว้อะไรหรอก
แต่พอเขาโตขึ้นใหญ่ขึ้นคนเนี่ยเริ่มสนใจมีเสียงร่ำลือบอกว่า
เห็นผู้หญิงชุดไทยเนี่ยงามเหมือนนางฟ้านางสวรรค์เลย
ชุดไทยสบายเฉียงอยู่แถวโคนต้นไม้เท่านั้นแหละฮะ
เสียงลือกระจายไปไกลมากคนแห่มาขอโชคขอลาบถูกรางวัลกันเยอะแยะ
คราวนี้เอาสารไม้มาตั้งเอาชุดไทยมาถวายผ้าสามสีผ้าเจ็ดสีเอามาผูก
และเชื่อว่ามีเจ้าแม่มะลิสถิตอยู่ที่ต้นมหาดเออก็น่าแปลกนะ เจ้าแม่มะลิ
เจ้าแม่มะลิด้วยไม่ใช่เจ้าแม่มหาดด้วย ลองฟังดูฮะ ค่ะ
คือเจ้าแม่มะลิอยู่มีชาวบ้านเชื่อว่ามีสิงสถิตอยู่ที่ต้นมหาดนี้
ครับ มีนะมาเขามาทำพอเขาสำเร็จไงเขาก็มาทำตั้งศาลให้ ให้เนี่ยทีนี้มันพังไปแล้ว มันเนี่ยมัน ครับ ครับ
เขาได้ชุดไทยเยอะเนี่ยเพราะว่าช่วยเขา
อยากให้ทางการมาตัดต้นไม้เพื่อเปิดถนนให้กว้างให้โล่งก็ไม่มีใครกล้า
ก็เลยต้องใช้วิธีการถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะขอขยายถนนแล้วไปขอแบ่งพื้นที่ของชาวบ้านแถวนั้น
เพราะถนนที่ขยายไปอาจจะไปกินพื้นที่หน่อย บางคนก็ใจกว้างยินดีนะ อืม